เมื่อก่อนหน้านี้ฝนได้หยุดไปนะครับซึ่งบรรยากาศที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งวันนะครับคือมีฝนตกหนักสลับกับหยุดและก็อีกหนึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือสภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงค่ำคืนนี้นะครับทำให้ประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่นั้นไม่สบายไปหลายคน
ก็คือภาพของลมพายุที่พัดอยู่ในขณะนี้นะครับ
ก็ถือว่าลมนั้นค่อนข้างที่จะแรง
คุณผู้ชมสังเกตได้จากใบไม้ในขณะนี้นะครับ
ค่อนข้างที่จะไหวแรงพอสมควรนะครับ
ส่วนบรรยากาศด้านในศูนย์พักพิงแห่งนี้นะครับ
ก็จะเห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นก็มีทั้ง
หลับนอนรวมไปถึงนั่งเฝ้าจอทีวีนะครับ

รวมไปถึงข่าวสารของกรมอุตุนิยมวิทยา
ในการคาดการณ์ถึงพายุปลาบึก
ว่าจะมีกำลังอ่อนลงเมื่อไหร่นะครับ
เพื่อที่จะได้ไปที่บ้าน

เนื่องจากว่าพี่น้องส่วนใหญ่ที่อพยพอยู่ที่นี่ก็เป็นห่วงบ้านแล้วก็อยู่ในสภาวะเครียดเพราะว่าต้องทิ้งบ้านมานะครับ หลังจากที่ผมได้มีการโอกาสได้สอบถาม คนที่อพยพมาที่นี่นะครับ
ทุกคนก็บอกว่าเพิ่งเคยเจอพายุที่หนักแบบนี้นะครับ
ซึ่งเมื่อปีศูนย์ห้าแล้วก็ปีสามสองนั้นก็ยังไม่ได้เจอหนักขนาดนี้นะครับ
ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของพวกเขา
ในเขตพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
และจากเมื่อช่วงค่ำที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีได้เดินทางมาที่นี่นะครับ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานความเสียหาย
ต้องรอให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายลงก่อนนะครับ

ส่วนสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้นั้นท่านก็คาดว่าจะคลี่คลายลงนะครับ
และทีมข่าวของเรานะครับยังคงปักหลักรายงานอยู่ที่อำเภอดอนศักดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี

โดยพรุ่งนี้เราจะไปตรวจสอบพื้นที่ไหนบ้างเป็นพื้นที่หนักโดยเบื้องต้นนะครับ
เป็นพื้นที่หมู่ที่เจ็ดและก็หมู่ที่สามที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับสมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ